อีกหนึ่งคดี โอ้โหติดตามกันทั้งเบรกนี้เลยดีไหมคุณสืบสกุล
ดีครับเพราะว่าเป็นคดีใหญ่นะครับที่เกิดขึ้น
และเป็นคดีอุกชะกันที่เกิดขึ้นในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห
ที่ผ่านมาที่เขาชีจันทร์ที่สัตหีบจังหวัดชนบุรี
คดีที่สปายและก็ฟอสถูกยิงเสียชีวิต
ความคืบหน้าคดีนี้วันนี้พาดหัวหน้าหนึ่งครับ
ล่าจับเสียอ้วนวืดหลบเข้าเขมรแล้ว
ส่วนการคุมตัวทำแผนนั่นก็คือการคุมตัวทำแผน
เป็นไส้ศึกหรือเป็นสายลับให้เสียอ้วน
แล้วก็เป็นจุดสังหารจุดที่เขาชีจันทร์นั่นเองนะครับ
เมื่อวานพาไปหกจุดเลยละฮะ
ตำรวจภูทรนาจอมเทียนนะครับนำตัวนายสายันศรีศุกร์
ผู้ต้องหาคดีร่วมกันกระหน่ำยิงคู่หนุ่มสาวเสียชีวิต
บริเวณลานจอดรถตรงข้ามเขาชีจันทร์
ได้พาตัวไปชี้จุดต่างที่ผู้ตายไปท่องเที่ยว
ในจังหวัดชนบุรีในพัทยาในสัตหีบ
รวมทั้งสิ้นหกจุดไปหกจุดที่ไหนอย่างไรบ้าง
เมื่อวานจุดแรกที่ตำรวจพาไปก็คือบริเวณแยกพัทยาใต้นะครับ
กลุ่มของผู้ตายซึ่งมีน้องฟอสแล้วก็น้องสปาย
รวมถึงนายวราเทพหรืออ้ำรวมถึงนายสายันไปเที่ยวกัน
นั่งรถตู้โดยสารมาจากกรุงเทพนะครับแล้วก็นายสายันได้ปลีกตัวจากกลุ่ม
ไปยืนหน้าร้านแจ่วฮ้อนแชทไลน์เพื่อที่จะรายงานให้เสียอ้วนทราบ
ว่าขณะนี้เดินทางมาจากกรุงเทพถึงพัทยาและถึงชนบุรีแล้ว
ไปแจ้งให้เสียอ้วนทราบเช่นเดียวกัน
นายสายันก็แชทไลน์รายงานให้เสียอ้วนทราบด้วยเช่นเดียวกัน
ใช่ค่ะ สาม จุดที่คุณสืบสกุลเล่าเนี่ยคือเหตุการณ์ของวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม

ใช่ทีนี้ต่อเนื่องเลยคุณผู้ชมวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม

เพราะว่าทั้งสี่คนมีการเช่ารถของโรงแรมออกไปเที่ยว
คือเขาไปเที่ยวเริ่มจากตลาดน้ำสี่ภาค
จุดที่สี่ไปตรวจสอบไปชี้จุดบริเวณด้านหลังของตลาดน้ำ

ซึ่งจุดตรงนี้ค่ะนายสายันก็ปลีกตัวออกมาอีกนะ
แล้วก็ส่งไลน์รายงานเสียอ้วน

เที่ยวไหนก็รายงานหมดเลยว่าตอนนี้

ใช่ทีนี้ต่อจุดที่ห้าเลยค่ะ
หลังจากที่ไปตลาดน้ำสี่ภาคแล้วเขาก็ไปสวนนงนุษย์พัทยา
นายสายันเขาบอกว่าขอตัวมาเข้าห้องน้ำของศูนย์อาหาร
อยู่ด้านหลังอาคารสวนนงนุษย์เทียเตอร์
พอมาเข้าห้องน้ำปั๊บก็แอบส่งไลน์ให้กับเสียอ้วน
แล้วก็ไปต่อจุดสุดท้ายเลยคุณสืบสกุล
จุดสุดท้ายเรียกว่าจุดสังหารนะฮะ
นั่นก็คือที่ลานจอดรถหน้าพระพุทธรูป

นายสายันบอกแบบนี้บอกว่าเมื่อมาถึงนะครับ
นายสายันก็รีบลงจากรถข้ามถนนไปฝั่งเขาชีจันทร์
แชทไลน์แจ้งเสียอ้วน
แล้วก็ทำทีทำท่าไปไหว้พระถ่ายรูปตามปกติ
ก่อนที่จะไปนั่งพักบนก้อนหินใต้ต้นไม้หน้าพระพุทธรูปแกะสลัก
แล้วก็ส่งไลน์ให้เสียอ้วนทราบอีกครั้ง
เสร็จแล้วก็ข้ามถนนกลับมาที่ลานจอดรถ
ชักชวนนายวราเทพไปเข้าห้องน้ำ
ก็ปล่อยให้น้องฟอสแล้วก็น้องสปายเดินไปที่รถกันสองคน
เมื่อไปถึงห้องน้ำนายสายันก็โทร
โทรไลน์นะอันนี้เป็นการโทรไลน์
โทรหาเสียอ้วนหรือคนที่ร่วมวางแผน
และเพียงไม่กี่อึดใจเท่านั้นนะครับฟอสและสปาย
ก็ถูกมือปืนกระหน่ำยิงตายข้างรถยนต์นั่นเองนะครับ
จุดที่หกนี้ตำรวจคาดว่าน่าจะเป็นจุดที่ทีมฆ่า
กำหนดให้เป็นพื้นที่สังหาร
สั่งให้นายสายันรายงานความเคลื่อนไหวของผู้ตายทั้งคู่อย่างละเอียด
กระทั่งรู้ว่าลานจอดรถฝั่งตรงข้ามพระพุทธรูปแกะสลักเขาชีจันทร์

อีกทั้งที่วันเกิดเหตุเป็นวันอาทิตย์

ต่อการสังเกตความเคลื่อนไหวของกลุ่มมือปืน
ที่สามารถแฝงตัวมาในคราบของนักท่องเที่ยวด้วยนะครับ
ตลอดการทำแผนตามสถานที่เกิดเหตุทั้งหกจุด
ผู้ต้องหาไม่ได้พูดอะไรออกมาแม้แต่คำเดียว
ท่ามกลางกองทัพสื่อมวลชนและประชาชน
ที่มามุงดูเหตุการณ์จำนวนมากนะครับ
นายสายันก็สวมใส่แว่นตาสีดำ
แล้วก็หมวกปีกคลุมใบหน้านะครับ
แล้วก็ตำรวจหลายสิบนายจับมือกันเป็นวงกลม
ล้อมรอบตัวนายสายันตามจุดต่างที่ไปชี้จุดเกิดเหตุเนี่ยนะครับ
นี่แหละครับเมื่อวานนี้ก็มีความคืบหน้า
ในการชี้จุดเกิดเหตุนะครับ
คุณผู้ชมครับทางด้านของคดีต่างนั้นนะครับ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรี

ยืนยันบอกว่าไม่ใช่เป็นการยิงผิดตัว
และยังมุ่งประเด็นของปมชู้สาวอยู่
พร้อมกับให้ความมั่นใจครอบครัวของผู้เสียชีวิตทั้งสองครอบครัว
ว่าจะทำงานเต็มที่ยาวัน
เรื่องของผู้ต้องหาจะใช้เงินล้มคดี
เพราะไม่มีใครอยู่เหนือกฎหมาย
โดยนี่แหละฮะผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชนบุรีเนี่ย

ที่ว่าเขาเป็นผู้มีอิทธิพลร่ำรวย
ร่ำรวยเงินจะกี่ล้านก็ซื้อตำรวจชนบุรีไม่ได้
ไม่ต้องห่วงไม่มีใครอยู่เหนือกฎหมาย
ซื้อความยุติธรรมไม่ได้เอาหนีได้ก็หนีไป
ถ้าสู้มาก็สู้ไปตำรวจต้องป้องกันตัว
ส่วนสถานบันเทิงเสียอ้วนก็ตรวจค้นกันตามระเบียบ

ส่วนตัวเสียอ้วนเองก็ยังชี้ชัดไม่ได้
ว่าอยู่ไหนประเทศไทยหรือนอกประเทศนะครับ
รวมถึงเรื่องของประเด็นใครเป็นผู้ลงมือยิง
ตอนนี้ตำรวจบอกว่ากำลังหาข้อสรุปอยู่ครับ
ฟังเสียงของผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชมบุรี
ตำรวจผู้กล้าที่ไม่กลัวอิทธิพลเสียอ้วนด้วย
กระแสบอกว่า ไม่ได้เป็นแฟนกันเป็นคนที่ เป็นหญิงเป็นอะไรอย่างเงี้ยต่างๆไม่เป็นไรครับ มันไม่ได้เกี่ยวกับ
ประเด็นในเรื่องของน้องสองคนที่ถูกเสียชีวิต ไม่ได้ยิงผิดตัว นะครับ กลุ่มคนร้าย ผม เชื่อมั่นว่าถูกต้อง ถ้าเป็นกระบะก็คงจะไม่ไม่ตรงกับที่เรามีหลักฐานแล้วก็พยานที่
เห็นในที่เกิดเหตุนะครับ ท่านคะมีความเป็นไปได้ไหมคะว่าหลังจากใช้รถ ซี อาร์ วี ก่อเหตุแล้วก็มีการไปสลับสับเปลี่ยนเป็นรถกระบะ เป็นไปได้หมดครับเป็นไปได้หมดว่าเขา คนร้ายจะใช้คันนี้
หรือใช้คันอื่นหรือว่าจะใช้วิธีการเปลี่ยนรถในระหว่างการหลบหนีต่าง
ได้หมดครับแต่เรื่องนี้เนี่ยมันอยู่ที่พยานหลักฐาน
สิ่งต่างที่เราสามารถที่จะเก็บรวบรวมมาไว้ในสำนวนได้ครับ
เนื่องจากว่าคดีนี้เกิดขึ้นเราก็ใช้เวลาในการทำงาน
จนกระทั่งถึงเมื่อวานนี้ค่อนข้างน้อยนะครับ
แต่ว่าเราก็ละเอียดรอบครอบ ฉะนั้นตรงนี้เนี่ย
มันอาจจะไม่รวดเร็วทันใจ หลายหลายท่านที่อยากจะจับให้ได้
ภายในวันนี้พรุ่งนี้เนี่ยผมผมมองว่าอย่างนี้ครับว่า
จับได้วันนี้พรุ่งนี้แล้วก็มาหลุดอีกเนี่ยมันไม่ผมไม่เอาอะครับ
แล้วก็คนอย่างตำรวจธนบุรีเนี่ยนะครับ
เงินจะสักกี่ล้านก็ซื้อพวกผมไม่ได้หรอกครับ
ไม่ต้องห่วงที่ว่าเขาจะเป็นคนผู้มีอิทธิพลร่ำรวย
ไม่มีใครมีอิทธิพลเหนือกฎหมายแล้วครับผมเชื่อว่าอย่างนั้น
เป็นงั้นจริงเงินก็ซื้อพวกผมไม่ได้หรอกครับ

จะเงินสักกี่ล้านเงินเท่าไหร่ก็ตาม
พวกผมไม่ได้ผมตำรวจชนบุรี
ก็เมื่อวานี้หลังจากที่ท่านได้พาตัวนายสายัน
ไปทำแผนประกอบคำรับสาภาพเรียบร้อยแล้วนะครับ
หลังจากนั้นเองก็นำตัวนายสายันไปคุมขัง
ส่งตัวไปคุมขังที่เรือนจำพิเศษพัทยา
ที่ตำบลหนองปลาไหลอำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรีนะครับ

ขอเวลาตำรวจทำงานให้ละเอียดรอบครอบอีกสักนิดหนึ่ง
จะได้ดิ้นไม่หลุดครับ

คดีนี้นอกจากต้องดูพื้นที่ของชนบุรี

ก็ต้องไปดูพื้นที่อื่นที่เกี่ยวข้องด้วย

ของชื่อเสียอ้วนครอบครองอยู่
ไปเสียหลักเกิดอุบัติเหตุอยู่ที่นั่น

ว่ากระบะคันนั้นที่สาแก้วมันเกี่ยวข้องไหม
อาจจะเป็นแผนที่แบบลวงเจ้าหน้าที่หรือเปล่า

ว่าเสียอ้วนขับรถกระบะนี้ไปแล้วก็หลบหนีชายแดนหรือเปล่า

ภูเก็ตสะแก้วยังไม่หมดครับ
ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นรถที่มือปืนมือสังหารเนี่ย
ขับมายิงฟอสกับสปาย
อันนี้ที่ต้องไปตามต้องไปตามที่สุรินท
ไปตามที่สุรินทร์บ้านเกิดของเสียอ้วน
ใช่เป็นบ้านเกิดของเสียอ้วน
คือเสียอ้วนประวัติเขาก็เยอะหลายจังหวัดนะคะ

แล้วก็มาทำงานตั้งตัวที่ชนบุรี
หลังจากนั้นพอตั้งตัวได้ก็มาทำงานที่ภูเก็ต

ตอนนี้ตำรวจหลายจังหวัดทำงานเต็มที่นะฮะ
ใช่ค่ะตอนนี้มีหมายจับข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นเนี่ย
คนคือเสียอ้วนกับสมุนคู่ใจ

โดยนายจิรศักดิ์อุไนบันอายุ สามสิบสี่ ปี อันนี้เป็นลูกสมุน
แล้วก็อีกหนึ่งคนคือเสียอ้วนนายปัญญายิ่งดัง
หรือว่าอ้วนบางลาอ้วนภูเก็ตนี่แหละค่ะ
คนนี้ที่มีหมายจับออกมาแล้วก็คาดว่าน่าจะหลบหนี

ใช่ เมื่อวานนี้ค่ะ ช่วงเย็นๆเนี่ยตำรวจโรงพักบัวเชษเนี่ย
ก็ ไปร่วมกันค้นบ้านของเสียอ้วน
พอไปถึงปั๊บเจอน้องชายเสียอ้วนอยู่ภายในบ้าน

จอดอยู่ในบริเวณบ้านด้วยค่ะ
ทีนี้พอตำรวจเขาเข้าไปตรวจสอบ
ตำรวจพิสูจน์หลักฐานก็ต้องไปเก็บลายนิ้วมือแฝง
แล้วก็ไปดูพยานหลักฐานต่างไปดูในรถแหละ
เพื่อเอามาทำสำนวนประกอบคดี
นอกจากนี้เนี่ยเขาเจอน้องชายเสียอ้วนใช่ไหม
ก็เลยมีการนำตัวน้องชายเสียอ้วนไปสอบปากคำที่โรงพัก
เพราะว่ามีการคาดว่าหลังจากที่ก่อเหตุแล้ว
เสียอ้วนกับลูกสมุนจะขับรถคันนี้

หลังจากนั้นก็หลบหนีข้ามชายแดนไปกบดาน
อยู่ทางฝั่งประเทศเพื่อนบ้านคือจังหวัดอุดรมีชัยที่กัมพูชา
ตั้งแต่ช่วงเช้ามืดของเมื่อวันก่อน
เพราะว่าอะไรทั้งสองคนเสียอ้วนและลูกสมุนเนี่ย
รู้ช่องทางในการหลบหนีตามป่าเส้นทางธรรมชาติ
ตามแนวชายแดนเป็นอย่างดีแล้วก็ที่สำคัญค่ะเขาสามารถที่จะพูดจา
สามารถที่จะสื่อสารกับชาวกัมพูชาได้ ทีนี้ก็ต้องไปตรวจสอบสัญญาณโทรศัพท์อีกนะ
ตำรวจเขาทำทุกช่องทางจริงคุณผู้ชมปรากฏว่ามีสัญญาณโทรศัพท์เนี่ย
ตอบรับอยู่ในเขตประเทศกัมพูชาด้วย แล้วก็อย่างที่บอกค่ะ
ว่านอกจากตรวจสอบที่สุรินทร์แล้วที่สาแก้วก็ต้องตรวจสอบด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับเพราะว่าอะไรมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นแล้วมันเกี่ยวยงค่ะ
คือตอนเช้าเมื่อวานเขาไปเจอรถกระบะทะเบียนเป็นภูเก็ตนะ
ไปเจออุบัติเหตุอยู่บริเวณช่วงกิโลเมตรที่ห้าที่คลองบางใน
เพราะว่ากระบะคันนั้นไปเสียหลักแล้วก็ตกถนน
หมายเลขทะเบียนบใบไม้ททหาร สามหกสามหนึ่ง ภูเก็ต
ก็กระบะคันนี้ก็ไปตกถนนตรงบริเวณถนนสายสามห้า
เขาหินซ้อนวัฒนานครคือกำลังจะมุ่งหน้าไปยังอำเภออรัญญประเทศที่สาแก้ว

ที่เป็นรถที่ผู้ต้องหาใช้ในการหลบหนีแต่ไปเสียหลักตกถนน
เพราะว่าตรวจสอบชื่อผู้ครอบครองรถคันนี้

คือนายปัญญายิ่งดังหรือว่าเสียอ้วน
ก็ตรวจสอบพบชัดเจนเลยนะฮะว่า
จดทะเบียนเป็นผู้ครอบครองอยู่บ้านเลขที่ เจ็ดสิบสอง หมู่ สอง
สัมเภาลูนตำบลบัวเชษจังหวัดสุรินทร์

สมมุตินะถ้าเกิดอุบัติเหตุจริง
พอเกิดรถเสียหลักแบบนี้แล้วเนี่ย

อาจจะมีคนที่มีส่วนรู้เห็นขับตามมา
แล้วก็มาช่วยเหลือพาออกไปหรือเปล่า

อาจจะเป็นการจงใจสร้างสถานการณ์ก็ได้

ใช่คือเหมือนกับเบี่ยงความสนใจอะค่ะ
ให้ตำรวจไปมุ่งติดตามว่ามันกำลังมุ่งหน้า

กบดานอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ
แต่ว่าตอนนี้มีการอาจจะลวงเจ้าหน้าที่

ก็มีการร่วมกับหน่วยงานด้านความมั่นคง
ทั้งทหารตำรวจภูทรกาบเชิง

จะได้ตรวจสอบบุคคลที่ต้องสงสัย

ที่ผ่านเข้าออกบริเวณด่านผ่านแดน

ยังไม่พบว่าผู้ต้องหาตามหมายจับทั้งสองคน

ผ่านเข้าด่านออกไปแต่อย่างใดนะคะ

ผ่านไปกี่จังหวัดแล้วคุณชลบุรี สุรินทร์สระแก้ว ทีนี้ก็ต้องไปที่ภูเก็ตครับ ภูเก็ตเนี่ยเป็นสถานที่ที่เสี่ยอ้วนเนี่ยเขาไปทำงานอยู่ นะครับแล้ว เออ ค่ะอืมค่ะ

เปิดผับเปิดบาร์ให้เด็กนั่งดริ้งเนี่ย
สองผับสำคัญสำคัญนะครับ

และฝ่ายปกครองอำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ต
เข้าตรวจสอบสถานประกอบการ

ในซอยบางลาหาดป่าตองนะครับซึ่งเป็นของเสียอ้วน
เจ้าหน้าที่พบนางสาวจารุพักนันตนะอายุ ยี่สิบเก้า ปีแสดงตัวเป็นผู้จัดการร้าน

เรื่องต้นไม่พบความผิดเกี่ยวกับผู้มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีเข้าไปใช้บริการ
หรือเรื่องของการค้าประเวณีหรือสิ่งของผิดกฎหมายแต่อย่างใด
แต่เมื่อขอตรวจสอบใบอนุญาตสถานประกอบการพบว่าไม่มีใบอนุญาต
ก็เลยต้องควบคุมตัวนางสาวจารุพัก
บอกเป็นผู้จัดการร้านไปสอบสวนเพิ่มเติมที่สพป่าตอง
ก่อนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปพร้อมกับสั่งปิดให้บริการนะครับ
ต่อมาในช่วงเช้าพันธ์ตำรวจเอกอโนไทยจินดามณีภูมิกับการสพป่าตอง จังหวัดภูเก็ต
พร้อมด้วยชุดปฏิบัติการรักษาความสงบเรียบร้อยกรมฐานราบที่ ยี่สิบห้า และฝ่ายปกครอง
เข้าตรวจค้นอาคารพาณิชย์สี่ชั้นริมถนนพระเมตตาในพื้นที่หาดป่าตอง
รวมถึงห้องพักบริเวณใกล้เคียงอีกสองจุดที่เสียอ้วนเช่าไว้ให้พนักงานสถานบันเทิงพักอาศัย
จากการตรวจค้นก็ไม่พบสิ่งผิดกฎหมายนะครับ
จากนั้นเจ้าหน้าที่เองก็เดินทางเข้าตรวจค้นบ้านพักของเสียอ้วน
เลขที่ หนึ่งหกเก้าทับห้าสิบสอง ในซอยพระเมตตา ซึ่งเป็นบ้านชั้นเดียว
พบกุญแจรั้วปิดล็อกอยู่
ก็เลยใช้เครื่องมือตัดตัดกุญแจ
แล้วก็เข้าไปตรวจค้นภายในบ้านนะครับ
พบกระสุนปืนขนาดเก้ามมจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบห้านัด
กระสุนปืนขนาดจุดสามแปดจำนวนอีกหนึ่งร้อยนัด
กระสุนปืนขนาดจุดสามห้าเจ็ดจำนวนหกนัด
สมุดบัญชีธนาคารจำนวนมากนะครับ
แล้วก็ใบคู่มือจดทะเบียนรถจักรยานยนต์

และใช้อาวุธปืนปสี่ หนึ่งฉบับ
ระบุชื่อนายปัญญายิ่งดังหรือว่าเสียอ้วน
เป็นผู้ครอบครองจึงยึดไว้เป็นหลักฐาน
คือตอนนี้ตำรวจเขาก็บอกว่าแบบนี้คุณ
ต้องทำคดีอย่างรอบครอบ
การตามไล่ล่าตัวเสียอ้วนก็ต้องตามอย่างระมัดระวังด้วย

ต้องมีอาวุธอยู่แล้วนะครับ
อกจากนี้ยังมีรายงานว่าเสียอ้วนเคยก่อเหตุ
ยิงนายอำพันธ์สุขสวัสดิ์อายุสี่สิบเจ็ดปี
เสียชีวิตในหอพักพนักงานร้านปุ้มปุ้ย
เมื่อวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ
โดยครั้งนั้นเสียอ้วนอ้างว่าเป็นการป้องกันตัว

กระทั่งมาตกเป็นผู้ต้องหาร่วมกันฆ่าสองศพ
ในคดีฆ่าฟอสแล้วก็ฆ่าสปายในครั้งนี้นะครับ
ตอนนี้นะครับทางจังหวัดภูเก็ตเอง
ผู้บังคับบัญชาระดับสูงได้ให้ตำรวจชุดสืบสวนทุกนาย
ไล่ล่าตัวเสียอ้วนใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ
เกี่ยวกับเรื่องของที่คาดว่าเสียอ้วนน่าจะมีอาวุธปืน

แล้วก็บอกว่าเสียอ้วนคงไม่ยอมจับให้จับง่าย
คงจะมีการต่อสู้ขัดขืน
ดังนั้นตำรวจอาจต้องใช้มาตรการขั้นเด็ดขาดในการตอบโต้ด้วย
คุณแต่ก็ต้องดูนะเพราะว่าในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ก็ลงเอาไว้เรื่องเกี่ยวกับรายงานบอกว่ามีรายงาน
เสียอ้วนบอกกับเพื่อนสนิทบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วง
ขณะนี้หลบหนีเข้ามาในประเทศกัมพูชาแล้วปลอดภัยดี
แล้วก็อาจจะตัดสินใจเดินทางต่อไปยังประเทศที่สามด้วย
แล้วก็ต้องติดตามความเคลื่อนไหวในโลกโซเชียลของเสียอ้วนนะ
เมื่อวานเรารายงานไปแล้วว่าเสียอ้วนเคยโพสต์ไว้
บอกว่าเดือนหน้าเจอกันออสซี่เนี่ยนะครับ เป็นหนังสือเดินทางเนี่ยนะคะ
อาจจะเป็นข้อความลวงอะไรหรือเปล่าตำรวจก็ต้องสืบกันต่อไป
ในการตามจับตัวเสียอ้วนพร้อมลูกสมุนที่คาดว่าจะเป็นมือปืนนะครับ

คุณผู้ชมที่กาลสินเป็นบ้านเกิดของทั้งน้องฟอส
แล้วก็น้องสปายที่มีการจัดพิธีชาปนกิจศพนะคะ
บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้าค่ะ
โดยที่บ้านเลขที่ หกสิบสาม บ้านนาตาน
ที่ สิบสอง ที่ตำบลนาตาลอำเภอท่าคันโทจังหวัดกาฬสินธุ์เนี่ยนะคะ
ญาติของน้องฟอสก็มีการทำพิธีกรรมทางสงฆ์
เตรียมที่จะเคลื่อนศพไปชาปนกิจที่วัดบ้านนาตาน
แล้วก็มีนายพลานุภาพธนพรคำแพทย์ในอำเภอท่าคันโท
ไปร่วมพิธีไปให้กำลังใจกับครอบครัวด้วยนะคะ
โดยนางจอมศรีชมพูพื้นอายุ สี่สิบสาม ปี ซึ่งเป็นแม่ของน้องฟอสเนี่ย

แล้วก็เรียกร้องให้ตำรวจจังหวัดชนบุรีตามจับตัวเสียอ้วน
รวมถึงลูกสมุนมาดำเนินคดีให้ได้

คุณแม่บอกว่าเป็นเรื่องใหญ่มากที่เกิดขึ้นในครอบครัว
น้องฟอสเนี่ยนะคะเพิ่งเริ่มที่จะส่งเงินมาให้กับทางบ้าน

เพราะว่าตอนนี้พ่อน้องฟอสเองก็ป่วย
ไม่สบายคือทำงานหนักไม่ได้เลย
แล้วบอกน้องฟอสเป็นเสาหลักของครอบครัวเลยนะฮะ
ใช่ค่ะดังนั้นก็เลยอยากให้ตำรวจเร่งติดตามตัวผู้ที่ก่อเหตุ

แล้วแม่ของน้องฟอสก็ยังยืนยันนะคะว่าน้องฟอส

ไม่ได้เป็นแฟนกับน้องสปายแน่นอน
เป็นเพื่อนรักกับน้องสปายเติบโตมาด้วยกัน

ญาติที่ว่าเนี่ยคือคุณตาของน้องฟอส
เป็นพี่น้องกับคุณพ่อของน้องสปายนั่นเองนะคะ
ดังนั้นเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องชู้สาวอย่างแน่นอน
แต่แม่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเสียอ้วนถึงโหดร้ายจังเลยนะคะ
เดี๋ยวไปฟังคุณแม่พูดหน่อยค่ะคุณแม่น้องฟอสนะคะ

ตอนนี้ยอมรับนะว่าครอบครัวรู้สึกกลัว

เพราะว่าเสียอ้วนเป็นผู้มีอิทธิพล
แต่ก็เชื่อมั่นว่าตำรวจจะจับตัวได้ในเร็วนี้นะครับ

ทางจังหวัดแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจของพื้นที่
ก็ต้องดูแลครอบครัวนี้ให้เป็นอย่างดีนะครับ
ใช่ค่ะก็บรรยากาศอย่างที่คุณผู้ชมเห็น
คือเมื่อวานบ่ายสองโมงคือเป็น พิธีฌาปนกิจของน้องฟอสก่อนนะคะ ทีนี้ทางด้านนายพลานุภาพธนพรคำแพทย์ในอำเภอท่าคันโทที่จังหวัดกาฬสินธุ์บอกว่ากรณีนี้เนี่ยนายไกรสอนกองครับ
ฉลาดผู้ว่าราชการจังหวัดก็มีการสั่งการให้ดูแลให้กำลังใจกับทั้งสองครอบครัวเลย
คือตำรวจเองก็เข้ามาดูแลอย่างต่อเนื่องค่ะ
เพราะว่าคดีนี้ถือว่าเป็นคดีอุกชะกันสะเทือนขวัญ
ส่วนสาธารณสุขอำเภอก็มีการส่งทีมแพทย์เนี่ย
มาดูแลด้านสุขภาพดูแลเรื่องจิตใจด้วยนะ

ส่วนเรื่องทางคดีก็จะช่วยเหลือแบบเต็มที่ค่ะ
ถ้าเกิดว่าพบว่าไม่ได้รับความเป็นธรรม

เมื่อวานที่มีพิธีชาปนกิจ

เดี๋ยววันนี้เนี่ยก็จะมีพิธีชาปนกิจน้องสปายนะคะ
เวลาบ่ายสองโมงเหมือนกันที่เมนวัดเดียวกันเลยค่ะ นะครับ
แล้วก็เพื่อนของฟอสเองที่ทั้งเป็นรุ่นพี่เป็นรุ่นน้อง
แล้วก็เป็นเพื่อนกันก็มางานชาปนกิจกันเยอะเลย

ยืนยันคำเดียวกับที่คุณแม่ของน้องฟอสบอกก็คือ
ฟอสเองคือมีใจเป็นหญิง
แล้วก็เป็นเพื่อนสนิทกับสปาย

คดีนี้ยังต้องตามกันต่อนะครับ